ตัวช่วยของโอมแผ่นที่หกก็คือ
ข้ามไปเลยครับ
ไปเลยนะครับก็รับเงินรางวัลในเพลงนี้ไปเลยนะครับ
แต่ตอนนี้ เรายังไม่รู้ว่า น้องเขาจะร้องได้ทั้งสามเพลงหรือเปล่า
แต่แน่ไม่มีต่ำกว่าหนึ่งหมื่น
แต่ถ้าอีกสองเพลงนั้นถูกหมด สี่หมื่นบาทแน่นอน
ตอนนี้เหลือเพลงสุดท้ายแล้วก็เหลืออีกหนึ่งตัวช่วย เหลืออีกหนึ่งตัวช่วย
คุยหน่อยดีกว่าไหนก็ไม่ได้ร้องเพลงแล้ว
โอม เวลาคุณพ่อสอนโอมเนี่ยพ่อสอน
ลูกอมกะปี้ครับ

แล้วที่ฟันเราเป็นอย่างนี้เพราะอะไรไหนบอกมาสิ

ตอนเด็กไม่รู้ตอนนี้โตแล้วรู้แล้ว
แล้วได้กินท็อฟฟี่อีกบ้างไหม?

เอาเงินที่จะซื้อท็อฟฟี่ไปซื้อข้าวกินดีกว่า
จากพ่อบอกไม่ให้ซื้อของกินที่ไม่มีประโยชน์แล้ว
มีอะไรที่พ่อสอนเราอีก อืม
ต้องซื้อกล้องที่ มีประโยชน์ครับ

แครอท หัวนอกซะด้วยนะเรา
เด็กดีนะเพราะว่าเด็กเนี่ย
โอ้โหกับผักนี่ให้กินผักนี่ยากมาก
แล้วผลไม้ล่ะผลไม้กินอะไรมั่ง

แตงโมชอบที่สุดเลย

คุณพ่อปลูกฝังยังไง
ทำไมลูกเราถึงชอบกินผลไม้กินผัก

ที่คุณพ่อใช้วิธีมาหลอกล่อ

แล้วก็ให้ลูกเราเชื่อในสิ่งที่เราพูด
ลับมันคืออะไรเป๊กอยากรู้ตรงนั้น

ช้าหน่อยแต่ว่าพอเขาโตขึ้นโตขึ้น

เราก็จะบอกว่าอันนี้มันมีประโยชน์นะลูก

หนูกินเข้าไปแล้วมันจะมีประโยชน์

กินไข่นะกินผักแครอทนะผสม
กับข้าวไปอะไรอย่างนี้เขาก็จะ กินผักกินปลานะ ในฐานะคนเป็นพ่อ การที่เรามีลูก

คุณพ่อก็เหมือนเราปลูกผักปลูกข้าว
ลูกข้าวก็ต้องใช้วิธีแบบนึงปลูกผักแบบนี้ก็ใช้วิธีแบบหนึ่ง
แล้วกับลูกเราคะเราใช้วิธีฟูมฟักและปลูกฝังความดีลงไปแบบไหนบ้างคุณพ่อ
ขั้นแรกเลยเราต้องให้ความรักกับเขาเอาใจใส่ว่า ต้องคอยดูแลเขาว่าเขาเขาทำอะไร
คอยสังเกตเขาถ้าเขาทำสิ่งที่มีประโยชน์ แล้วเนี่ยเขาให้ให้เขาทำไปแล้วก็บอกว่ามันดีนะลูก
ถ้าเขาเริ่มแบบว่า ไปวิ่งเล่นหรือว่าอะไรเราบอกโอมเจ็บพอเจ็บขามาอย่างล่าสุดเขาก็ไปเจ็บขามา
เราก็บอกว่าน้องโอมเจ็บขาเนี่ยดีไหมลูกถ้าขาหักจะได้จะได้มาร้องเพลงไหมเขาก็ไม่
ไม่ได้เขาก็ฟังเรา ครับให้เขาเจ็บเองแล้วเราค่อยสอน ให้บทเรียน
บางทีก็อาจจะไปโซนเล่นไฟบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยแล้วร้อนมือเราก็ให้โดนก่อนแล้วเราค่อยสอน
บางอย่างก็เป็นบทเรียนได้แต่ถ้าบางอย่างมันบางทีรุนแรงไปไฟช็อตอย่างนี้ไม่ได้
ก็เป็นข้อดีเพราะว่าที่คุณเป็ดอยู่บ้านทำมาก็เลยมีเวลาได้ใกล้ชิด
ซึ่งในหลายครอบครัวของคนเมืองยุคนี้เนี่ยโอกาสแบบนี้หายาก
บางทีพ่อกับแม่พ่อกับลูกนี่ไม่เจอกันเลยก็มี
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องทำงานกลับบ้านมาลูกก็หลับ
เช้าก็คนขับรถไปส่ง น้องโอมใช้พูดคำเดียวคือน้องโอมอย่าอย่าไปตรงนู้นนะอะไรมันอันตราย
เขาจะฟังเราเลย แล้วก็ปฏิบัติ
สามารถสตาร์ฟเขาได้ด้วยคำนี้เลย
บอกว่าอย่าแต่ต้องบอกเหตุผลด้วยว่าอย่าเพราะอะไร
เอาละโอมเดินทางกันมายาวไกล
จบเพลงที่สามนี้ปุ๊บจะได้เฉลยกันแล้วว่าสามเพลงที่ร้องมาเนี่ยถูกกี่เพลง

ถ้าพร้อมแล้วเพลงที่สามอินโทร มาเลยครับ
พออินโทรขึ้นมามีแบบรอยยิ้มขึ้นมาทันทีเลย

นี่เพลงอะไรครับ เจ้าจ้าครับ

แสดงว่ามั่นใจ

มาถึงเพลงที่สามนะครับ
เพลงนี้ถ้าร้องถูกทั้งหมดสามเพลงรวมเพลงนี้
จะมีมูลค่า สี่หมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

เพลงมาครับ
แต๋ว
จ๋า เห็นใจเถอะนะแต๋วของพี่
พี่หลงรักแต๋วมานาน
ทุกวันคิดถึงคนดี

พี่บ้างหรือไร
แต๋วเอ๋ยก่อนนี้พี่เคยมีน้องอยู่ไกล
เดี๋ยวนี้แต๋วจากไปไกล ทิ้งพี่ให้โศกอะไร
แต๋วไปไหนไม่บอกพี่เลย
พี่หลงรักแต๋วมานาน เห็นใจพี่เถิดตาหวาน
อย่าทรมานด้วยการเฉยเมย
กลับมาเถอะนะที่รัก อย่าช้านักสิสามเชย
ตัวเองใจหน่อยสิ
แต๋วจ้า
กลับคืนบ้านนะเถอะนะขวัญพี่
เดี๋ยวผิดพี่ให้อภัย ทิ้งใครก็ไม่ปานี
กลับเถิดคนดีเพียงต้องการ ตอน
วันหลังไม่ต้องเปิดเพลงก็ได้
บอกชื่อเพลงมาแล้วร้องเลย
ตอนนี้อาจารย์นักดนตรีที่ arrange ดนตรีเพลงนี้ร้องไห้เลยโอ
บอกโอมไม่แคร์ดนตรีอาจารย์เลย

รายการเราบอกแล้วว่าเอาเนื้อเพลงที่ถูกต้องนะครับ
ร้องเสร็จไปแล้วโอมคิดว่าร้องถูกหมดไหมครับ

ชัวร์แบบมั่นใจอย่างนี้ได้ป่ะครับ ไหนลองทำให้ดูซิ ใช่ครับ มั่น
ใจครับ

นี่เรียนคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง
อาจจะลืมไปนี่คือเด็กห้าขวบเท่านั้นนะครับ

มีความสามารถนะครับก็ต้องขอชมคุณพ่อคุณแม่นะฮะ
เลี้ยงมาดีมากให้เหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ผมเชื่อว่าวันหนึ่งโอมนี่จะโตมาเป็นเด็กที่มีคุณภาพคนหนึ่งทีเดียวนะน้องโอม
เอาล่ะอย่างที่บอกกันไว้สัญญากันไว้
ว่าร้องจบสามเพลงแล้วเราจะเฉลยทีเดียว
อยากฟังคุณป่านุ่มเฉลยหรือยังครับ

ได้แน่เพลงหนึ่งไม่ต้องห่วง
เพลงเดียวเหรอคะ ใช่เท่าที่รู้
ตอนนี้เท่าที่รู้ตอนนี้เพราะว่าเปิดแผ่นป้ายมานะครับ
เพลงที่สองเนี่ยได้แน่เนาะน้องโอม
แต่ถ้าได้ครบสามเพลงแล้วก็สี่หมื่นบาทนะครับ
เป็นเงินทุนสู้ชีวิตสำหรับวันนี้เราเป็นโอกาสพิเศษนะครับ

พร้อมมาเริ่มกันเลยนะครับ
มาดูกันที่เพลง
เพลงนี้ของคุณโรมศรีธรรมราชนะครับ
ผู้แข่งขัน ใช้สิทธิ์เปิดตัวช่วยไปทั้งหมดสองตัวนะครับ

และแผ่นที่สองข้ามเพลงนี้ไปเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเพลงหลวงปู่ทวดเหยียบใจน้องโอม

ได้ครับได้แน่เพลงนี้เพราะเราเปิดได้ข้ามเพลงนี้ไปเลยนะครับ

มาถึงเพลงต่อไปนะครับ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอของคุณ กุ้งสุธิราช

น้องโอมร้อง ได้หรือร้องผิดครับ

แล้วเพลงสุดท้ายนะครับ

ก็จะได้ยอดเงินทุนสู้ชีวิตสูงสุด
จากรายการของเราใน เทปพิเศษนี้นะครับ

ตอนนี้มีอยู่แล้วสองเพลงสองหมื่นบาท
และเพลงสุดท้ายนะครับ
แต๋วจ๋าสาริกากิ่งทอง
น้องโอมร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ไหนไม่บอกพี่เลย

มีเงินอยู่ในกระเป๋าได้กลับบ้านแน่เลยไปให้คุณแม่คุณพ่อ

ก็รับเงินไปสองหมื่นบาทนะครับ
เป็นเงินทุนเอาไปต่อสู้ชีวิตของครอบครัวของน้องโอมนะครับ

เป็นการกลับมาอีกครั้งของน้องโอมนะครับ
คราวนี้ทำดีมาก

ใช่ครับ
แต่ว่าโอมเก่งมากเลยใช่ไหมพวกเรา
เอาปรบมือให้น้องโอมหน่อย
นอกจากร้องเพลงเก่งแล้ว
ยังมีเงินกลับไปให้คุณพ่อคุณแม่สองหมื่น
จากนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดที่โอมเก่งเลยที่สุดเลย

โอมเป็นเด็กดีโอมเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่
เชื่อในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่พูดว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีลูก
อันนั้นคือดีที่สุดแล้วรู้ไหมครับไหนยิ้มหน่อย
โชว์ฟันเลยฟันเราสวยนี่เรียงตัวอย่างกระดาษลูกไก่

ชมครอบครัวของน้องโอมคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ก็เรียกว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ตัวอย่างที่ดีให้กับ

คุณป่าวันนี้เห็นคุณพ่อเป็ดเห็นบอกมีอะไรมาฝากทางเราด้วย

เปล่าครับก็คือเป็นผักที่ปลูกไว้ที่บ้านครับ
เพราะว่าคราวที่แล้วหรือว่าคุณเป๊กกี้กินมังสวิรัติ

ไม่มีพวกเนื้อไก่มาเป็นพวกผักที่ปลูก

โอ้โหนี่นะ

นี่เขาเรียกว่าของที่ปลูกแบบธรรมชาติจริง

จะเห็นว่าอาจจะดูแล้วอาจจะไม่ค่อยสวย
พริกอาจจะมิกงอมะนาวอาจจะ
แต่นี่คือของที่ไม่ได้ผ่านการใช้สารสารเคมีใด

โอม เดี๋ยวเอาไปฝากพนักงานเราไว้ก่อน
ขอบคุณค่ะ
น้องโอมวันนี้มาออกรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เราอยากจะบอกอะไรคุณพ่อบ้าง
อ้อมรักพ่อมากครับ

ผมรักคุณแม่มากด้วยครับ
แล้วถ้าเรารักคุณแม่แล้วเรารักคุณพ่อแล้ว
เราควรจะทำอะไรให้คุณพ่อคุณแม่ลูก
ผมจะเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ครับ
เราอายุเท่านี้แค่นี้พอแล้วนะ
เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนหนังสือ
เท่านี้แหละคุณพ่อคุณแม่ก็ชื่นใจแล้ว
คุณพ่อคุณแม่ล่ะคะให้คุณแม่ก่อนมีอะไรจะบอกลูก
แม่รักน้องโอมที่สุดในโลกเลยรู้ป่ะลูก

วันนี้เป็นเทปพิเศษสี่เทปสุดท้าย

มาเป็นตัวอย่างในปรัชญาของในหลวงราชการที่เก้า

วันนี้ค่ะคุณพ่อมีอะไรจะพูดทิ้งท้าย
ให้กับทางรายการแล้วกับลูกบ้างคะ?
ครับวันนี้ผมก็มาเป็นตัวแทน
เรียกว่าการเลี้ยงเลี้ยงดูน้องโอมให้เป็นคนดี
เท่ากับว่าเราก็เป็นพ่อที่ดีคนหนึ่ง
ซึ่งเราสามารถเลี้ยงเขาให้อยู่แบบพอเพียง
ตามแนวคำสั่งสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ราชการที่เก้าถือว่ามีความสุขมาก
การที่ มีความสุขอยู่กับครอบครัวเนี่ย
มันสุขจริงซึ่งบางคนไม่สามารถสัมผัสตรงนั้นได้
มีเงินมีทองมากกว่านี้ก็อาจจะไม่สุขเท่านี้ก็ได้
ความสุขนี้มันไม่ได้วัดกันที่เงินทองนะ

ครอบครัวสุดท้ายนะครับ

สำหรับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
พวกเราทุกคนจะร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่
ในหลวงราชการที่เก้าของปวงชนชาวไทยทุกคนนะครับ

วันนี้ก็เป็นเทปสุดท้ายแล้วนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากเลยนะคะที่ติดตามนะคะ
ครับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ
ผมกับคุณเป๊กกี้แล้วก็ผู้แข่งขันทุกท่านนะครับ
ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ
กลับมาพบกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตได้ใหม่นะครับ
ทางไทยรัฐทีวีวันเสาร์และวันอาทิตย์
นาฬิกายี่สิบนาทีช่องสามสิบสองแห่งนี้
วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ

เอาผ้าพันมือแกแกก็ไม่ยอมอีก

อยากคืออยากเข้าไปให้เขาทำอะ

แกจะหงุดหงิดเพราะว่าแกไม่ได้กินยา
ปกติแล้วเนี่ยต้องพาลูกไปโรงพยาบาล
เขาจะมีอารมณ์ดีขึ้นแต่พี่ไม่มีตังค์ไป
ค่ารถค่ากินก็ อย่างน้อยก็สองพัน